คุณผู้ชมคะที่สมุทรสาครค่ะมีเพลิงไหม้เมนเผาศพที่วัดนะคะ
ระหว่างที่ชาวบ้านมาร่วมงานเผาศพแล้วก็เปลวเพลิงเนี่ย
ทำให้เมนคือไฟวอดทั้งหลังเลยได้รับความเสียหาย
ชาวบ้านเขาถ่ายคลิปเหตุการณ์เอาไว้ได้ค่ะ

โอ้โหนี่ค่ะวัดสหธรรมารามที่สมุทรสาครนะคะ
กำลังเผาศพผู้เสียชีวิตท่านหนึ่งอะค่ะปรากฏว่าเนี่ย
เกิดเหตุการณ์เพลิงไหม้เมนเผาศพแบบนี้เลยก็ต้องให้ดับเพลิงมาช่วยดับอะนะคะ
ใช้เวลาอยู่ครึ่งชั่วโมงเพลิงสงบลงเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นครับ
ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ก็คือช่วงเย็นเมื่อวานล่าสุดเช้าวันนี้ค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ไปดูความเสียหายโครงสร้างภายนอกยังปกติไม่ถล่มค่ะ
มีคราบเขม่าวดำบางส่วนปล่องเผาศพเสียหายเยอะ
ตรงเนี้ยทำให้ระบบขัดข้องเลยนะคะต้องแงะเปิดเมน
นำกระดูกของผู้เสียชีวิตด้านในออกมาผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดค่ะ
พระธวัชชัยท่านบอกว่าเมนนี้สร้างขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ
ตั้งแต่ใช้การเผาด้วยฟืนแล้วทางอบตพันท้ายนรสิงห์มาเปลี่ยนระบบเป็นน้ำมัน
เป็นระบบไฟฟ้าได้สักสิบปีเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวาน
ประชุมเพลิงแล้วก็เผาศพไปได้ประมาณสองชั่วโมงไฟฟ้าในวัดคือไฟดับหมดเลยนะคะ
แล้วก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะส่วนผู้เสียชีวิตท่านอื่นอื่นที่จะทำพิธีชาปนกิจที่นี่ยังได้อยู่นะคะ
ก็แต่ว่าถ้าเกิดมีการประสานขอวัดใกล้เคียงเนี่ยก็น่าจะดีกว่าค่ะเพราะว่าขอ ใช้เวลาซ่อมแซมให้มันเสร็จสมบูรณ์ก่อนดีกว่านะคะ อืม ครับ